ดื่มเหล้านั่งร้านเดียวกัน
เขม่นกันกลายเป็นทะเลาะกัน
เป็นกลุ่มคนขับรถตู้ค่ะ
ทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะ
ตำรวจพยายามจะเข้าไปห้ามพยายามจะเข้าไปเจรจา
กลุ่มคนขับรถตู้ก็มาทะเลาะกับตำรวจต่อด้วยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ไอ้เมื่อกี้นี่มันประกาศตัวมึงทำไม่ได้เหรอ ตำรวจตำรวจ มึงประกาศตัวไม่ได้เหรออย่าถูกตัวเฮ้ยอย่าถูกตัวเฮ้ย มึงอย่าถูก จริงท้าทายจริงท้าทาย

เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำเนี่ยยืนชี้ด่าตำรวจ
ตำรวจก็ต้องบอกว่านี่ตำรวจนะนี่ตำรวจ

ถนนจรรยานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์สพบางประกงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

พอตำรวจไปถึงเนี่ยเหมือนกับว่าเขาแยกกันแล้ว
แล้วก็มีคนไปตามให้ตำรวจไปดูนายวรพลเกรดนิวัฒน์วัยรุ่น
ที่ถูกกลุ่มคู่กรณีที่เป็นคนขับรถตู้เนี่ย
รุมทำร้ายจนนอนสลบอยู่หลังร้าน
ซึ่งเป็นหอพักบาดเจ็บอาการสาหัสเลยนะ
เจ้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง

กลุ่มคนขับรถตู้ไปล้มรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ตำรวจก็ต้องกลับมาดูที่เกิดเหตุ
จนมีปากเสียงกันชุนละมุน
กลุ่มคนขับรถตู้หาเรื่องตำรวจด้วย
ด่าตำรวจจนชาวบ้านต้องช่วยห้าม
แล้วตำรวจต้องขอกำลังเสริม

แล้วก็จับนายนารากรสุวรรณอาจ
ในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานนายนารากรคนเสื้อสีเทานะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แล้วก็ควบคุมตัวนายปากรยืนยงนายฉัดชัยเผือกทองคำ

ตำรวจจะสอบปากคำทั้งสองฝ่ายค่ะ
พยานให้การว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ดื่มเหล้ากันล่ะ
นั่งดื่มเหล้ากันทั้งคู่อยู่ในร้านเดียวกัน

ไม่รู้ทำไมดื่มเหล้าแล้วมันต้องคำเหม็นโต๊ะข้างกันนะนะ
คือมันกลายเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย

ไม่ไหวเปล่าเอาเอา